ชนิดกีฬาที่คว้าเหรียญทองมาได้แบบถล่มทลาย
แล้วก็ได้ใจแฟนกีฬานั่นคือกรีธา

คือตอนเชียร์คนเชียร์ก็สนุกลุ้นไง
แล้วก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ด้วยคว้ามาได้ถึง สิบสอง เหรียญทองด้วย ครับ
ซึ่ง สิบสอง เหรียญทองนี้นะคะ แข่งขันอยู่ที่สนามกีฬาที่อยู่ที่เมืองคลาร์ก
ซึ่งสนามกีฬาแห่งนี้เป็นสนามกีฬาใหม่
จะใช้ในการพิธีปิดช่วงค่ำวันนี้ด้วย
ซึ่งเราได้ สิบสอง เหรียญทองนี้เพราะว่าแข่งขันที่สนามใหม่หรือเปล่าอะไร
ลองติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะจากคุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีค่ะ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Athletic Stadium นะครับซึ่งเป็นสถานที่แข่งขันกรีฑาประจำซีเกมครั้งนี้ซึ่งจะยิ่งใหญ่และสวยงามมากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ Park City Athletic Stadium นะครับเริ่มก่อสร้างในช่วงเดือนเมษายนปีที่แล้วและแล้วเสร็จเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ใช้เวลาเพียง สิบแปด เดือนที่เจ้าภาพฟิลิปปินส์เนรมิตสนามแห่งนี้
ในการรองรับการแข่งขันและพิธีปิดกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบ ได้สำเร็จนะครับ
โดยได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากภูเขาไฟปีนาตูโบ
หนึ่งในภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงของฟิลิปปินส์บนเกาะลูซอน
จุดเด่นคือหลังคาทรงวงแหวนที่มีลักษณะคล้ายป่องภูเขาไฟที่ดูกลมกลืนเข้ากับอัฒจันทร์
ซึ่งติดตั้งเก้าอี้มาตรฐานในเฉดสีที่โดดเด่นครับ
ทั้งนี้สามารถรองรับผู้ชมได้จำนวนกว่า สองหมื่น คนเลยทีเดียว
ทำให้ดูโออากว้างขวางในยามนั่งชมการแข่งขัน
ไม่ว่าจะเป็นกรีธาทั้งในประเภทลู่และลานครับ
ต้องบอกอีกอย่างนะครับว่าเนี๊ยบจริงสำหรับลู่วิ่งยางสังเคราะห์
ถึงขนาดนักวิ่งทีมชาติไทยหลายคนที่มีโอกาสลงไปสัมผัส
เอ่ยปากชมเป็นเสียงเดียวกันครับ

แต่วันนี้ที่มาลองสนามคือหนูร้องตั้งแต่สองร้อยแล้ว

ก็คือพื้นดีพื้นดีแล้วก็ช่องวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อย่างก็คือมาตรฐานก็คือสนามใหม่สนามดีอะค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยเพราะว่ามันเป็นสนามใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จด้วย
นิ่มแล้วก็ตอนที่วิ่งตอนใส่ตะปูแล้วก็ผ้าใบมันเด้งมาก
ผมคิดว่าน้องแล้วก็เพื่อนทุกคนที่มาแข่งที่นี่
เวลาน่าจะมีสถิติที่ดี
ไม่น่าละครับสนามดีแบบนี้นี่เอง
เลยส่งผลให้ผลงานของทัพกรีธาไทย
คว้าเหรียญทองกันได้อย่างมโหลานในซีเกมครั้งนี้
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองคลาร์กประเทศฟิลิปปินส์